แต่เรื่องที่อยากจะรายงานคุณผู้ชมก็คือ

มีแก๊งโจขอเรียกว่าแก๊งโจแล้วกันนะ
คือไปป่วนไปบุกร้านกาแฟร้านดัง

ฉีดพ่นถังดับเพลิงน้ำยาดับเพลิงเอาไว้ทั่วร้านเลยค่ะ
ดูจากภาพกล้องวงจรปิดไปนะคุณผู้ชมนะ
นี่คือกล้องวงจรปิดภายในร้านกาแฟซีวิวย่านโคกตน
สายยวนตำบลกรณอำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ต

มีชายวัยรุ่นสามคนแอบเข้ามาในร้าน
แล้วก็ทำทีมารื้อข้าวของลักษณะเหมือนมาหาของกิน
ได้ไปพวกน้ำผลไม้กล่องเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ถั่วลิสงกับแก้ม
เอาไปด้วยหลังรื้อค้นนะคะได้ข้าวของไปเรียบร้อยแล้ว
ไม่รู้ว่านึกคึกอะไรนะนำถังดับเพลิงอะค่ะ
มาฉีดพ่นไปทั่วบริเวณร้าน ฉีดฉีดหมดทุกส่วน
เคาน์เตอร์ฉีดพื้นฉีดกล้องฉีดจนเละเทะตุ้มเป๊ะไปหมดเลย
หลังจากนั้นก็พาเงินวิ่งหนีหายไปค่ะ
นี่ โอ้โฮ นี่เห็นไหมฉีด กล้องอะ
หลังเกิดเหตุผู้สื่อข่าวก็ลงพื้นที่ไป
ไปพูดคุยกับคุณอมรรัฐสุขสิงห์ทองผู้จัดการร้าน
คุณอมรรัฐก็เล่าเหตุการณ์ให้ฟังบอกว่า
ช่วงเวลาที่เกิดเหตุเนี่ยนะคะเกิดขึ้นประมาณสี่ทุ่ม
ของวันที่สามมีนาคมที่ผ่านมา
ผู้ก่อเหตุเนี่ยอย่างที่เห็นในกล้องวงจรปิดก็คือเป็นวัยรุ่นสามคนตามภาพ
คนแรกเนี่ยนะปีนเข้ามาทางด้านหน้า
โดยใช้เท้าเหยียบลูกกรงประตูเข้ามา
เพื่อจะเปิดล็อกประตูให้เพื่อนอีกสองคนได้เข้ามาได้
พอไปเปิดล็อกประตูเสร็จปั๊บเพื่อนก็เข้ามาพากันก่อเหตุแล้วค่ะ
เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ตำรวจได้จับตัวผู้ก่อเหตุแล้วนะคะ
เป็นวัยรุ่นสองในสามคนที่ร่วมกันก่อเหตุ
แต่เป็นการจับในคดีที่ไปก่อเหตุขโมยรถมอเตอร์ไซค์ของชาวบ้าน
ไม่ใช่คดีนี้ไม่ใช่คดีบุกรุกเข้ามารื้อค้นข้าวของที่ร้านนะ
ซึ่งตั้งแต่วันที่เกิดเหตุวันที่สามมีนาคมจนถึงวันนี้
ยังไม่มีผู้ปกครองของวัยรุ่นทั้งสามคนที่มาก่อเหตุ
เข้ามาพูดคุยทำความเข้าใจอะไรกับคุณอมรรัฐทางผู้จัดการร้านนี้เลย
เพราะว่าส่วนตัวเนี่ยคุณอมรรัฐบอกเขาไม่ได้อยากจะเอาเรื่องอะไรนะ
คิดว่าที่เด็กทำขึ้นมาครั้งนี้น่าจะเป็นเพราะความคึกขนองมากกว่า
แต่ว่ายังไงผู้ปกครองของเด็กติดต่อเขาเข้ามาหน่อยเข้ามาพูดคุยกันหน่อย
เพราะว่าเด็กยังเป็นเยาวชนเป็นวัยรุ่นใช่ไหม
อาจจะต้องให้ผู้ปกครองช่วยขัดกล่าวช่วยอบรมนะ
น่าจะเป็นทางออกที่ดีที่สุดนะคะเขาไม่ได้ติดใจเอาความอะไร